วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักจริงนะคะนายนรงศักดิ์โอสธนากรนะคะ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายถึงแม้ว่าตอนนี้จะย้ายไปอยู่ที่พยาวแล้วนะคะ
แต่ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ถ้ำหลวงในฐานะผู้บัญชาการศูนย์สอร.
โอ้โหตลอดระยะเวลาที่ท่านทำงาน

ไหนจะสื่อสื่อไทยสื่อต่างชาติไหนจะหน่วยงานอาสาสมัครต่างที่เขามาช่วยกันอะ
คือคนมาช่วยก็ต้องบริหารจัดการเขาว่าต้องช่วยตรงจุดไหนอะไรยังไง
ทุกคนยอมรับเลยค่ะว่าเป็นสุดยอดผู้ว่าจริง
เป็นผู้ว่าในใจของทุกคนเลยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษของเราค่ะ
วันนี้คนไทย ทีมไทยแลนด์ ทีมราชการ พร้อมเอกชน ทีมสื่อมวลชนที่ช่วยกับเรา

เราทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาด
คิดว่าเราทำได้เป็นครั้งแรกในโลก
เป็นถ้อยคำที่คนทั่วโลกเฝ้ารอ
หลังจากที่เกาะติดปฏิบัติการนานถึงสิบเจ็ดวัน
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ในสิบเจ็ดวันนี้ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
ในฐานะผู้บัญชาการสอร.
ภาพการทำหน้าที่ของผู้ว่านรงศักดิ์
ที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนในช่วงที่ผ่านมา
สะท้อนถึงตัวตนของแม่ทัพผู้นี้เป็นอย่างดี
ในช่วงต้นของการค้นหาทีมหมูป่า

ให้คิดว่าเด็กในถ้ำคือลูกหลานของเรา
หากใครไม่พร้อมก็ขอให้กลับบ้านไปซะ
บุคลิกที่ทุ่มเทจริงจัง
มีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการรองรับ
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ
มีการซักซ้อมและเตรียมแผนสำรอง
เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น
รวมถึงความเด็ดขาดกับการทำงานเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุด
ทำให้ผู้ร่วมทีมทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างให้ความยอมรับ
และคงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงที่ว่า
ผู้ว่านโรงศักดิ์คือคนที่ถูกที่ถูกเวลามากที่สุดในภารกิจนี้
โดยโปรไฟล์ที่เหมาะสมกับภารกิจ
โดยสองในสี่ของปริญญาของผู้บัญชาการสอรคือ
วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พร้อมประกาศนียบัตรกฎหมายที่ดินและทรัพย์สิน
และเทคโนโลยีบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
รวมไปถึงการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิศวกรรมสำรวจและสารสนเทศภูมิศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตรท
ขณะที่เส้นทางชีวิตรับราชการของผู้ว่านโรงศักดิ์
แล้วแต่ต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะด้าน
ทั้งงานด้านที่ดินปกครองและตรวจสอบ
เช่นเป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจของกรมที่ดิน
ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่ของกรมที่ดิน
ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลแผนที่ของกรมที่ดิน
รวมไปถึงเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมสำรวจ
ของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
โดยหลังจากนี้แม้ว่าผู้ว่านโรงศักดิ์
จะต้องไปเป็นผู้ว่ามราชการจังหวัดพยาว
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
สาเหตุที่ถูกโยกย้ายจากจังหวัดใหญ่ไปจังหวัดที่เล็กกว่า
มาจากความเถนตรงในการปฏิบัติหน้าที่

ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าชื่อชั้นและผลงานของผู้ว่านโรงศักดิ์
ได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตา
และถูกจดจำอยู่ในหัวใจของคนไทยและคนทั่วโลกไปแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ใครคิดถึงก็นั่งรถทัวร์ตีตัวรถไฟไปพยาว

บอกว่าโอ้โหได้ฮีโร่ของคนทั้งประเทศ

แล้วท่านก็มีคำพูดในการให้กำลังใจ
คำพูดในการบริหารจัดการหลายประโยคที่โอ้โห

บอกว่าเนี่ยคนกรุงเทพเขาบอกอยากให้ท่านมาสมัครผู้ว่ากรทมจังเลย